หนึ่งที่มันเกิดขึ้นบ่อยเล่าข่าวลักษณะแบบนี้บ่อยมากเลยอะค่ะ
คนเมาและคลุ้มคลั่งอารวาสมีทุกวันเนาะ

มีอีกแล้วตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่

เมาคลุมคลั่งแล้วจุดไฟเผารถจักรยานยนต์ของชาวบ้านเขาด้วยนะคะ
จุดไฟเผาแล้วก็ลากไปอย่างนี้
ริมถนนใช่แล้วรถจักรยานยนต์ก็จอดอยู่เต็มเลย
คว่างปลาข้าวของไปหลบอยู่ในร้านขายก๋วยเตี๋ยว
คนเขาตกอกตกใจกันหมดนะคะไปดูภาพเต็มกันก่อน

คุณผู้ชมดูสิคะไหวไหมเนี่ย
รถราก็วิ่งอยู่บนท้องถนน
ก็มีร้านค้าร้านขายอยู่สองข้างทาง
ผู้ชายคนนี้เนี่ยคว่างของแบบเอามันเลยอะ
นี่นะคะนายกระแสอินสวนอายุสี่สิบสามแล้วด้วยนะคะ

แล้วมันยิ่งกว่าปลาข้าวของนะคะ
เอาผ้าชุบน้ำมันจุดไฟแล้วก็เดินลาก

ตอนเริ่มต้นข่าวอะภาพนี้เนี่ยลากไปตามพื้น
ขู่จะเผาบ้านชาวบ้าน เผารถจักรยานยนต์ชาวบ้าน

ขู่จะเผารถจักรยานยนต์ของพี่เขยที่จอดอยู่
แต่ยังดีเขาช่วยดับไฟกันเอาไว้ได้ทัน
คือเอาจริงนะคะญาติพี่น้องและชาวบ้านก็
อยากจะควบคุมตัวผู้ชายคนนี้และอยากจะให้เขาหยุดนะ
ว่างไฟไปแล้วรถจักรยานยนต์เห็นไหม
แต่เอาไม่อยู่ไงแล้วก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปจับ
เข้าไปควบคุมตัวเนาะก็ต้องให้ตำรวจมา
ตำรวจมาถึงก็เจรจาเกลี้ยกล่อมแต่ไม่สงบเลย
นายกระแสไม่สงบ อุปกรณ์มาแล้วไม้งาม
เดี๋ยวดูช่วงจังหวะที่เจ้าหน้าที่พยายามที่จะควบคุมตัว

พอโดนจับแล้วบอกว่าผมไม่ดื้อ แต่ก่อนหน้านี้คุณก็ดื้อปลาของเผารถจักรยานยนต์เขา
นี่เอาไม้งามแบบล็อกคอไว้เลย

คือพี่สาวของเขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นค่ำนะคะ
ชาวบ้านเขาก็เปิดร้านขายของกัน
แต่ว่าในกระแสคนนี้น้องชายเธอเนี่ยไม่รู้ไปเมาเหล้ามาจากไหน

บ้านญาติพี่น้องสามสี่หลังมันอยู่ติดติดกันหมดไงฮะ

แล้วก็อลวาดรื้อค้นร้านค้าของชาวบ้าน
จุดไฟลากไปตามทางอย่างที่เห็นภาพไปนั่นแหละ
สุดท้ายตำรวจนำตัวไปสงบสติอารมณ์ที่สพเมืองกระบี่นะคะ
และชาวบ้านที่เขาได้รับความเสียหาย
เขาก็ตามไปแจ้งความนะคะเอาผิดข้อหาทำให้เสียทรัพย์

ก็เลยไปที่ชุมชนปานุราชในเขตเทศบาลเมืองกระบี่

เนี่ยค่ะคือซอยนี้ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้า

แต่ตอนกลางคืนนายกระแสดันไปก่อเหตุ

เทียบภาพให้ดูนะคะระหว่างกลางวันและกลางคืน

ทีมข่าวได้เจอกับน้องชาย

พี่ชายติดเหล้าขาวหนักมากค่ะ

ที่เห็นเมาคลุ้มคลั่งคือเมาเหล้าขาว
เล่าเข้าปากทีไรทะเลาะกับญาติพี่น้องทุกครั้ง

แจ้งตำรวจให้จับตัวไปหลายครั้ง

วันสองวันก็ต้องปล่อยออกมา

เกินกำลังแล้วจริงปรึกษาหน่อยเถอะปรึกษาทีมข่าวเลยนะอย่างนี้ต้องยังไงอะหน่วย
อะไรยังไงอะจะเอาแบบไปบำบัดเหล้าขาวที่แบบติดแล้วคลุ้มคลั่งแบบนี้ได้บ้าง
พอแม่เอาไม่อยู่แล้ว เลยปามาอยู่กระบี่ เลยไม่พ้นจากคนแก่ แล้วก็
นี่ก็เหมือนเดิมอีกเป็นปีแล้วพามาอยู่ก็มันไม่เปลี่ยนนิสัยสีเปรย์วันๆกินแต่เหล้า
พ่อโทรไปถามพ่อเขาพ่อเขาบอก ให้จัดการไปตามกฎหมายเลยว่าแกก็เอาไม่อยู่ แกก็ยอม ก็ต้องส่งตัวไปรักษานะเลิกเหล้า
น้องๆเวลากินขนมเสร็จแล้วก็ต้องไปแปรงฟันด้วยนะครับ แล้วมัน อืมจ

ติดเหล้าก็ต้องนำไปบำบัดเหมือนกันนะคะ
ก็จะมีศูนย์ในการบำบัดเรื่องของการติดเหล้าเป็นการเฉพาะ
คือฟังญาติพี่น้องแล้วเขาก็ไม่ได้จะปล่อยปลาละเลยหรอก
แต่เขาบอกแม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงแจ้งตำรวจหลายรอบ
จับไปก็ต้องปล่อยคือก็เข้าใจตำรวจนะ

มาคุมตัวไปพอส่างเมาก็ต้องปล่อยกลับบ้าน

บางคนก็ไม่ได้เอาเรื่องเอาราวไงครั้งเก่าก่อนอะไรอย่างนี้
รอบนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงต่อ